กรณีผอที่นครราชศรีมา
กับนักเรียนชั้นมสองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
เมื่อวานช่วงบ่ายผลจากคณะกรรมการเบื้องต้น

ออกมาแล้วนะคะว่าจากการสอบทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานเนี่ย

แต่หลังจากนี้ค่ะจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
มีโทษหนักนะคะถึงขั้นไล่ออกหรือว่าปลดออก
แล้วก็ล่าสุดต้นสังกัดสั่งพักราชการแล้วด้วยค่ะ
นายสุวิทย์ศรีฉายรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัด
ราชสีมาก็เปิดเผยนะคะ ว่าหลังจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง แล้วก็พบว่ามีมูลความจริง กรณีที่
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
คบหากับนักเรียนหญิงมสองวัย สิบสี่ ปีฉันชู้สาว
จึงมีการรายงานให้กับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
การศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับทราบนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีการตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนวินัยร้ายแรงซึ่งจะมีโทษหนักถึงขั้นไล่ออก

พร้อมกับมีการสั่งพักราชการตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
กว่าจะได้ผลสรุปเรื่องนี้
ว่าจะใช้เวลาในการสอบสวนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือว่า สี่ เดือน
แต่กรณีนี้ก็ขึ้นมันเป็นกรณีที่ประชาชนสนใจ
ดังนั้นทางคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยนะคะจะเร่งดำเนินการให้เสร็จเร็วที่สุดค่ะ ทางเขตก็ไม่นิ่งนอนใจตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยด่วนคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับก็ได้ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคดีนี้มีมูลและ
ประสานมาทางจังหวัดเพื่อที่จะรายงาน ผลการสอบสวนและให้ทาง ศึกษาธิการจังหวัดนะครับตามอำนาจตามคำสั่งคสชที่สิบเก้าเนี่ยแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงแก่ผอท่านนี้เสร็จเรียบร้อยคงจะให้พักราชการไว้ก่อน
เพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนจนแล้วเสร็จครับท่านครับ
ซึ่งทางด้านรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา
ก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่าถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงมาก
เนื่องจากเป็นครูที่มีตำแหน่งถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูชั้นผู้น้อย
แต่กลับมาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

จะก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับลูกศิษย์
เป็นเด็กชั้นปหกที่โรงเรียนก่อนหน้า
แล้วก็ย้ายมามาอยู่ที่โรงเรียนนี้
ซึ่งก็สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อวงการการศึกษาของจังหวัดนะคะ

พฤติกรรมแบบนี้อย่าเหมารวมเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
จริงแล้วครูดีก็ยังมีอีกมากมายนะคะ
เพราะว่าไม่งั้นครูที่ดีก็จะหมดกำลังใจในการทำงาน

เมื่อวานพยายามติดต่อโทรศัพท์ไปหาผอ.

มีอยู่ครั้งหนึ่งพอคงเผลอกดรับโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มารายงานตัวกับตำรวจนะคะ

บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโทษที่มีความผิดจำคุกเกินสามปีขึ้นไป